ได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ
คุณผู้ชมครับเรื่องของการคมนาคม

ก็มีรถจักรยานยนต์ที่ให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน
แต่ว่าตอนนี้ถูกยุติบทบาทไปแล้ว

เขาก็มีเสียงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
บอกว่าเป็นการปิดกั้นเรื่องของการเข้าถึงเรื่องของการคมนาคม
ทั้งเรื่องของการเข้าถึงโรคไอทีด้วยหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าทางกรมการขนส่งทางบกบอกมาแบบนี้

แต่ต้องมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เรามาเคลียร์เรื่องนี้กันนะครับจากคุณจิรภาสุริสุขกันครับ รอนานถูกปฏิเสธ ปัญหาเหล่านี้ทำให้หลายคนหันไปเรียกใช้บริการ
บริการเรียกจักรยานยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชัน อย่าง GrabBike และ Uber
โต้ แต่ปัจจุบันต้องยุติการให้บริการ เพราะขัดต่อกฎหมายตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฐานนำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลมาใช้รับส่งผู้โดยสาร
หนึ่งในผู้ใช้บริการจักรยานยนต์รับจ้างเป็นประจำ
และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอทียอมรับว่า
การเรียกจักรยานยนต์รับจ้างผ่านแอปนั้น

แต่การยุติการให้บริการครั้งนี้อาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของเหล่าสตาร์ทอัพ
ในการพัฒนาเทคโนโลยีค่ะ
การปิดกั้นตรงนี้มาเนี่ยมันอาจจะทำให้หลายคนมองว่า
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น

เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับสตาร์ทอัพอื่นๆ
อะไรก็ตามที่อะไรจะเกิดขึ้นมาใหม่
แล้วถ้าเกิดไปขัดกับหลักการหรือไปไปขัดอะไรบางอย่างเนี่ย
รัฐก็จะเข้ามาแทรกแซงอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับ

ในเชิงของมุมมองนักลงทุนต่างประเทศเองก็ดี

หรือข้อ เป็นห่วงหน้าวิตกของทางภาครัฐ
เรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างน้องใหม่ที่เข้ามา
ซึ่งมีรูปแบบการให้บริการคล้ายกับ สอง แอปเดิม
ที่ถูกยุติการให้บริการไป
แต่มีความแตกต่างตรงที่จักรยานยนต์รับจ้างที่เข้ามาให้บริการ
เป็นจักรยานยนต์รับจ้างที่ลงทะเบียนเป็นรถสาธารณะ
อย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างทั่วไปนั่นเองค่ะ
พร้อมบอกด้วยว่าการให้บริการลักษณะนี้ทำได้
แต่ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายค่ะ
การนำแอปพลิเคชันมาใช้กับรถสาธารณะ
มีประเด็นจุดเดียวที่ว่า นำมาใช้กับรถที่ถูกต้องหรือไม่
เพราะคำว่ารถสาธารณะเนี่ยมันคือระบบที่กฎหมายสร้างขึ้นมา
เพื่อคุ้มครองทุกส่วนทุกภาคส่วน
ทั้งผู้ขับขี่ผู้ใช้บริการประชาชนผู้เดิน ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่นอกระบบรถสาธารณะ
แล้วมาดำเนินการเช่นเดียวกับรถสาธารณะก็ถือว่าผิดกฎหมาย
พูดง่ายๆคือแอปพลิเคชัน ไม่ผิดกฎหมาย
แต่การนำมาใช้กับรถ รถนั้นต้องถูกต้อง
เพื่อแก้ปัญหาการให้บริการการขนส่งในยุคดิจิตอล
กระทรวงคมนาคมจึงแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง

คาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็ววันนี้ จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน